ยังมีทุ่งดอกไม้อีกเยอะแยะอย่างเช่นทุ่งดอกบัวแห่งนี้

ไปค่ะคุณผู้ชมค่อยเดินไปตามสะพานไม้นะคะ
จุดนี้คุณผู้ชมอยู่ที่วัดสมานมิตรตำบลหนองงูเหลือม
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ

กำลังเริ่มเบ่งบานไปทั่วทุ่งเลย
กับบรรยากาศโดยรอบที่ลายล้อมไปด้วยธรรมชาติ

ทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาชมดอกบัวใกล้
มาถ่ายภาพกันสวยแบบนี้แหละ

ทุ่งดอกบัวหลวงแห่งนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า
สามารถชมได้แบบทั่วทุ่งเลย

ทอดยาวผ่านทุ่งนากว่าร้อยเมตรอะค่ะ

จริงเป็นสารากลางน้ำ
คุณอยากไปถ่ายมุมไหนคือแล้วแต่เลยค่ะ
แล้วก็มีบ่อปลาสำหรับให้อาหารด้วย

และเรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่หลายคนอยากจะปักหมุกมาเที่ยว
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันได้
ในช่วงของปลายปีแบบนี้เห็นไหมดอกไม้สวยนะ

คืออากาศช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันดี
ดอกไม้มันก็เบ่งบานสะพรั่งคือมันไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป
อากาศกำลังดีดอกไม้ก็สวยคนเองก็มีความสุข
ในช่วงปลายปีแบบนี้อย่าลืมไปเที่ยวกันนะ
หน้าหนาวแบบนี้สาวมักจะเลือกที่จะไปกับเขา
ขึ้นเขาไปอีสานบ้างไปภาคเหนือบ้าง